คุณแม่ท่านนี้มาร้องกับสื่อ บอกว่าลูกชายฉันเนี่ย ค่ะ
ลูกชายอายุสามสิบถูกยิงถูกคนมายิงเสร็จปั๊บนะครับ
ก็ไปแจ้งความแต่ว่าไอ้คนยิงเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไปพบตำรวจนะครับแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาแล้ว
แล้วคราวนี้มาขู่อีกแม่บอกแม่กลัวทำยังไงดี
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้านะครับ
ริมถนนบ้าน เหล่าป่าเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ตรงนี้คือเป็นร้านชำด้วยและตามต่างจังหวัดนะคุณ
มันจะมีปั๊มหลอดใช่ไหมเอามาเติมน้ำมัน
ขณะนั้นมีรถจักรยายนขี่มานะครับแล้วหนึ่งในสองวัยรุ่นเนี่ยนะครับคนหนึ่งเดินขากระเพกนะครับ
น่าจะโดนอะไรมาเจ็บปวดนะแล้วค่อยเนี่ยซุดตัวลงเนี่ยซุดตัวลงปั๊บ
แล้วก็เพื่อนรีบพาขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขี่หายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มห้ากรกฎาคมแล้วนะที่ผ่านมานู่นน่ะ
ล่าสุดนางนีนางนีอายุสี่สิบเอ็ดแม่ของผู้ได้รับบาดเจ็บเอาหลักฐานนะครับ
เป็นภาพบาดแผลแล้วก็นะครับ เอ่อเป็นภาพที่เกิดจากการยิง
นี่ปั๊มปั๊มหลอดที่เบิร์ตบอกนี่นี่เข้าหัวเข่าเลยคุณผู้ชม
ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวบอกโอ้โหแม่กังวลกลัวจะไม่ปลอดภัย
แล้วคดีไปแจ้งไว้ก็ไม่คืบหลังก่อเหตุสองวันในเท่
ในเท่อายุสามสิบผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจแล้วได้ประกันออกมาไง
ผู้ก่อเหตุยิงลูกฉันน่ะยิงใส่กลุ่มลูกฉันสามนัดกระสุนเข้าหัวเข่าลูก
เมื่อกี้ที่เห็นไปผ่าออกก็ยังผ่าไม่ได้ตอนนี้เดินไม่ได้เป็นปกติ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับประกันตัวมาได้ก็เห็นเดินล่อนอยู่ในหมู่บ้าน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคดีนี้อาจจะเข้าข่ายพยายามฆ่าด้วยปืนเลยนะ
พอเขายิงเสร็จเขาเข้ามอบตัวใช่ไหมครับคนคนที่ก่อเหตุ

ผ่านผ่านมาสองวัน

วันที่สาม วันที่สามนะแม่
แม่ไป แจ้งความ
เขาบอกว่าเขาบอกผ่านชาวบ้านว่าเขาจะมาข่มขู่อีก

คุณผู้ชมต้องมาฟังตำรวจด้วย

แล้วแต่เนื่องจากเขามามอบตัวไงแม่
ตำรวจบอกก็เขามามอบตัวกันแล้วที่อยู่ก็เป็นหลักแหล่งรู้ว่าอยู่ตรงไหนยังไงยังไง
มันเข้าเงื่อนไขการให้ประกันตัวไงแม่
อยู่ระหว่างสอบสวนเพิ่มเติมผู้เสียหายด้วย
เนื่องจากก่อนหน้านี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ยังสอบไม่หมดใช่ไหมนี่นี่สอบเนี่ยสอบอยู่ไม่ต้องห่วง
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายอีกแล้วครับท่าน